เข้าสู่เดือนมีนาคมแล้วนะคะคุณผู้ชม
ใกล้วันเข้ามาทุกทีแล้วที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของการเมือง
เรื่องของการเลือกตั้งยิ่งใกล้วันเข้ามายิ่งคึกคักค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหลังหกโมงเย็นนะคะไม่อยากให้คุณผู้ชมเปลี่ยนช่องไปไหนเลย
เพราะว่าเรามีเวทีดีเบตสดที่ภาคอีสาน
เป็นการดีเบตเวทีสัญจรไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
กับพิธีกรคนเก่งของเราคุณจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สามสิบสอง ส่วนคนในวงการบันเทิงค่ะ
พิธีกรคนสวยคนเก่งจากรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง
ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งเหมือนกันพร้อมกับเชิญชวนพลังคนรุ่นใหม่
อย่าลืมนะ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆด้วยนะคะ
ก็ไม่ได้เลือกกันมาสักพักนึงนะคะ
แล้วก็แอฟก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่เคยขาด

ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่พลังคนรุ่นใหม่ของคนลงสมัครเนี่ย
มันชัดเจนแล้วก็มีเยอะนะคะ
แล้วก็สำหรับคนรุ่นใหม่ที่จะเลือกตั้งปีนี้ปีแรก
ว่าก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันค่ะ แอฟนี่เลือกเขตไหนคะ นี่เลยค่ะใกล้ๆบ้าน
อย่าลืมนะคะ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ
เราทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงออกไปใช้สิทธิ์กัน
เพราะว่าการเลือกตั้งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเราด้วย

ถือว่าเป็นการกำหนดอนาคตของประเทศชาตินะคะอยู่ในมือของคุณแล้วล่ะ